สาวคนหนึ่งไปเจอกับเซเลปคนดังที่ตัวเธอนั้นชื่นชอบ
ชอบมากเจอแล้วเก็บอาการไม่อยู่
ก็เลยเกิดภาพเหตุการณ์สุดน่ารักแบบนี้ครับ

เอากะละมังมาเธอไม่เคยอิ่มเลย
ใช่ใช่ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอตัวจริงเจอตัวจริงยิ่งกว่าดาราอีก

ใช่ใช่ไอ้หมาตัวนั้นหรือเปล่าที่ ที่มันดังในติ๊กต๊อกอะ
เขาทักผมเหรอ เขาทักผมว่าอะไรนะ ใช่
ใช่ไอ้หมาที่มันดังในติ๊กต๊อกเปล่า

อะค่ะ โอ้ใช่ไงพอดีวันนั้นเราก็แบบว่าส่งเสียง
เขาก็เลยคิดว่าเราเป็นเป็นตัวนั้น
ไม่เขาบอกว่าใช่ไหมไอ้ข่าวนั้นที่คุณเล่า

คนนี้ผู้หญิงคนนี้เขาจำได้เพราะเขาตามดูแล้วพอเห็นแล้ววิ่งเลย

คุณรู้ป่ะต้องเป็นแฟนคลับแบบตัวจริงอะเพราะสุนัข

ไม่เหมือนคุณชนะไงคือถ้าคุณชนะไปที่ไหนคือคนจะแบบ
หนี แต่ว่าถ้าแบบสุนัขอะน่ารักน่าดูน่าเข้า ใช่

ดูเขากอด กอดอะ

เออแต่อย่างนี้ละกันขอบคุณคลิปนี้นะครับจากคุณแจแปนเฟรนนะครับ
เอาจริงชาวบ้านชาวช่องเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เวลาเขาเจอผมเนี่ยนะ
เขาจะทักเลยบอกคุณชนะตัวจริงกับในทีวีไม่เหมือนกันนะ
ในทีวี ตัวจริงคือ ในทีวีดูแก่ โอ้ยแก่แก่ เขาพูด

เขาพูดอย่างนี้ เขาพูดความจริงนะคุณรู้ป่ะ
คือ ผมจะรู้สึกยังไง ถามก่อน ผมจะรู้สึกยังไง นิ่งไปเลยรู้สึกยังไงเดี๋ยวรอถามแขกรับเชิญ